เยากันบ้างนะคะเพราะว่ามีพระเจ้าทันใจที่เขาว่าเป็นพระพุทธรูปแกะสลักอายุยาวนานกว่าร้อยปีให้โชคให้ลาภด้วยค่ะ
จังหวัดนี้หลายคนไปอย่าลืมแวะที่นี่นะคะวัดพระธาตุจอมทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ
พาคุณผู้ชมนะคะมากราบไหว้พระเจ้าทันใจค่ะซึ่งเป็นพระหินทรายแกะสลักสีทองเหลืองอร่าม

นั่งประทับอยู่ในซุ้มก่ออิฐครอบเอาไว้อย่างดีอยู่ภายในวิหารน้อยค่ะครับ
ซึ่งก็ถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของชาวล้านนาที่เชื่อว่าท่านเนี่ยสามารถดลบันดาลให้เกิดความสมหวังในสิ่งที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว
ส่วนมากก็จะขอเรื่องสุขภาพการค้าขายธุรกิจการงานการเจรจาอะไรก็จะให้สำเร็จลุล่วงนะคะ
สิ่งที่ชาวบ้านนิยมนำมาถวายก็แน่นอนพื้นฐานทั่วไปดอกไม้ธูปเทียนพวงมาลัยดอกมะลิดอกดาวเรืองหรือไข่ต้มเก้าสิบเก้าฟอง
หรือจะมากกว่านั้นคือร้อยแปดฟองก็ได้ นอกจากนี้นะคะยังมีผลไม้เก้าอย่าง โอ้โห
อันนี้ก็คือเลือกสรรตามกำลังทรัพย์ได้เอามาถวายนะก็อธิษฐานขอพรกันไป
ก็จะมีคนมากราบไหว้แบบนี้ทุกๆวัน อะพูดถึงข้อมูลของพระเจ้าทันใจนี้บ้างนะคะ
ถูกสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบสาม รวมอายุถึงปัจจุบันก็ราว หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปีแล้วนะ
เป็นพระพุทธรูปหินทรายองค์เดียวในล้านนาค่ะ สร้างโดยเจ้าหลวงอินทชมพูเป็นเจ้าเมืองเอ่อเจ้าหลวงเมืองพะเยานี่แหละ
ท่านก็ได้ให้สกุลช่างพยาวเนี่ยแกะสลักด้วยหินทรายสร้างเสร็จภายในวันเดียวอะ
และช่วงหน้าหนาวนี้นะใครที่มีแพลนจะไปภาคเหนือแล้วก็แวะหน่อยไหมพะเยาค่ะ
แวะหน่อย นะ ไป กราบไหว้ขอพรแล้วดูค่ะ
สถาปัตยกรรมต่างในวัดนี้สวยงาม

ว่ากันว่าพยาวเนี่ยของดีเยอะ
ช่างภาพในสตูดิโอของเรา
คุณนุ๊กกี้อยู่ไหมอยู่เนอะ

มีบ้านอยู่ตรงลาดปลาเค้า
มีอยู่ บ้าน อะ คุณ ลองไปดูอาจจะมีอะไรดีๆ ก็ได้